จะรู้ว่าคุณเป็นคนที่น่าชีวิตน่าอิจฉา

ทุกอย่างซื้อนาฬิกาเรือนละเป็นล้านล้าน
คุณจะต้องมีรายได้เท่าไหร่ถึงขนาดจะต้องใช้เงินสเปนได้ถึงขนาดนี้
ดวงชะตาดาวเรียงรายต่อกันเกินเจ็ดราศีเห็นไหม

ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะแทนที่จะเป็นความผิดยิ่งใหญ่
กลับต้องคุกเข่ากอดขา

ผู้หญิงคนนี้ มีอะไรทำให้เรา หลุดภาพ
คาสโนวา คาสโนวา
ดวงของแขกของเรานี้จะแต่งงานใหม่ไหมฮะ
คือไม่ให้แต่งตามดวงนี้